คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สาวคนนี้เลยนะคะ
แตงโมนิดาเมื่อวานมาเรื่องนี้ต้องขยายใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาคนเดียวแต่พาน้องอิสเตอร์ลูกสาวบุญธรรมมาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมมาแจกความสดใสกันถึงที่เลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ไม่พลาดจะขอเจาะไมค์ถามสาวน้อยอิสเตอร์
ก่อนที่แตงโมจะเมาส์ให้ฟังว่าน้องเนี่ยฉายแววหลายด้านมาก
หากโตมาน้องอยากจะทำอะไรก็พร้อมที่จะสนับสนุนค่ะ
ก็ค่อนข้างลุยเลยนะคะล้มไม่เจ็บอะไรอย่างนี้
ว่ายน้ำเก่งดำน้ำเก่งอะไรแบบนั้นเลย
ค่อนข้างที่จะเลี้ยงให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้
ทุกด้านเลยนะเอาจริงร้องเพลงก็เก่ง
แล้วก็เต้นก็เก่งทำได้หลายอย่าง
ในอนาคตเนี่ยถ้าเห็นแววเขาไม่ว่าจะด้านกีฬา
หรือว่าด้านดนตรีที่เขาฉายแววชัด
ก็คงจะสนับสนุนเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
โรงเรียนแต่ละที่ที่จะเข้าอะไรอย่างนี้ก็ต้อง
อยากจะให้เป็นโรงเรียนที่ลูกจะได้ใช้วิชานั้นจริง
อย่างอนุบาลที่เข้าอยู่ก็คือโรงเรียนชนะนันต์นะคะ
ทางการแสดงก็มีบ้างเขาชอบมาเข้ากล้อง
เขาชอบชอบอะไรแบบนี้ค่ะเขาเข้าใจนะคะ
อายุแค่นี้เองเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นแค่ละคร
เขาก็บอกว่าในชีวิตจริงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ห้ามตีกันเขาแยกแยะได้หมดเลยเก่งมาก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่มีพรสวรรค์หลากหลายด้านนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าโตมาเนี่ยจะเป็นลูกไม้ใต้ต้นคุณแม่นิดาหรือเปล่านะ
โอ้โหเมื่อวานนี้กะว่าจะไขความลับจากน้องอิฟเทอร์ซะหน่อย
ถามว่าเรียกคุณนิกนิกคุณาทิพย์เพื่อนบ้านคุณแตงโมว่าอะไร
คุณนิกเขาเป็นอะไรกับพี่แตงโมอิสเตอร์บอกว่าเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนบ้านหรือเปล่า
รอดูต่อไปนะคะแตงโมบอกว่าอีกสองปีเดี๋ยวรอเรียนจบก่อน